๒๕ออสเตรเลียอัมินาดากิออสเตรเลียบัลเกรียแคนาดาไทยแลนด์
ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับรอบ Preliminary ของเวทีประกวดสาวงาม
สัดส่วนกันในชุดว่ายน้ำชุดราตรีแล้วก็เพื่อเป็นการเก็บคะแนนจากคณะกรรมการค่ะ
งานนี้แน็ตอนิพรเฉลิมบูรณวงศ์หรืออีกชื่อหนึ่งที่แฟนนางงามเรียก
แท็ตอนิพรนอนรับมงนั่นเองค่ะตัวแทนสาวไทยไม่ทำให้ผิดหวังค่ะ
ฉบับสาวไทยผ่านไปได้ด้วยดีค่ะท่ามกลางเสียงกรี๊ดจากกองเชียร์คนไทย
รวมไปถึงแฟนต่างชาติด้วยนะคนไทยเนี่ยตามไปกรี๊ดถึงลาสเวกัสเลยทีเดียวค่ะ
ส่วนไฮไลท์อย่างชุดที่มีดราม่ากันเบาๆนะคะ ตุ๊กตุ๊กไทยแลนด์
ซึ่งก็เป็นชุดสำหรับใช้ประกวดในรอบชุดประจำชาติที่ได้รับความสนใจ
แล้วก็มีกระแสมาตั้งแต่เปิดตัวก็ได้รับเสียงกรี๊ดจากแฟนค่ะ
นอกจากสาวงามบ้านเราก็ยังมีอีกหนึ่งสาวด้วยค่ะพี่เชอรี่ เป็นสาวงามตัวแทนจากยุโรป ใครคะ
ชุดประจำชาติของเขาฮือฮาไม่แพ้กันนะกับอามีนาดากี้ค่ะ
สาวงามจากประเทศออสเตรียนั่นเองเลือกอวดโฉมในชุดประจำชาติเป็น
แปะเคราวด้วยนะจ๊ะบนเวทีนะคะผู้ชนะจากเวทีการประกวดร้องเพลงสุดยิ่งใหญ่
ของฝั่งทวีปยุโรปใครจะไปคิดว่าสาวงามบนเวทีเนี่ย
ชุดประจำชาติเป็นแบบนี้นะคะติดหนวดติด เขาเรียบร้อยเลย อ๋อ
เมื่อปี สองพันสิบสี่ ข่าวนี้คือฮากันไปแล้วนะฮะ
มาพร้อมกับทงยุโรปแล้วก็โบสีรุ้งค่ะเป็นการแสดงออกถึงความเท่าเทียมทางเพศ
ความสันติอิสระ ซึ่งก็สอดคล้องกับที่ประเทศออสเตรียเขากำลังพิจารณากฎหมายแต่งงานของคนรักเพศเดียวกัน
ก็แน่นอนว่าเรียกเสียงฮือฮาแล้วก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก